ตามข่าวกันต่อนะฮะเกือบสองชั่วโมงเต็มแล้ว

การประชุมร่วมรัฐสภาคือเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา
ประมาณเก้านาฬิกาห้าสิบนาที
ถ้านับถึงตอนนี้ก็จะสองชั่วโมงเต็มแล้ว
เริ่มกันไปแล้วนะฮะสำหรับการพิจารณารับหรือไม่รับ
หลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งเจ็ดฉบับ
สาระสำคัญของทั้งเจ็ดฉบับจะเป็นอย่างไรบ้าง
รวมถึงบรรยากาศในการประชุมร่วมรัฐสภาเป็นอย่างไร
เราติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่รัฐสภาเกียรติกาย
โดยบอกว่ามีสอสอนั่งเรือเดินทาง

ค่ะการประชุมรัฐสภาวันนี้นะคะ
ยังคงเดินหน้าตั้งแต่เช้าค่ะ
ซึ่งทางด้านนอกสภาแม้ว่าจะมีบรรยากาศ
ของการชุมนุมของทั้งกลุ่มที่เห็นต่าง
แล้วก็กลุ่มที่สนับสนุนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะทางประธานรัฐสภาก็บอกว่าการประชุมในวันนี้คาดว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
การประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อร่วมกันพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งเจ็ดร่างที่เสนอโดยทาง ฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านและก็ร่างแก้ไขของไอลอว์ค่ะ
ซึ่งการพิจารณาในห้องประชุมได้เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทันทีที่เริ่มการประชุมก็มีนางสาวอมรัตน์โชคปมิตรสกุลค่ะ
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ได้ลุกขึ้นอภิปรายอยากให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาภายในรัฐสภาเพื่อให้ผู้ชุมนุมได้ฟังการประชุมในสภาในวันนี้ด้วยค่ะ
ขณะที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะคะก็ได้ชี้แจงถึงกรอบเวลาที่แต่ละฝ่ายจะใช้ในการอภิปรายในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งทางฝ่ายสวได้ขอเวลาทั้งหมดห้าชั่วโมงครึ่งค่ะส่วนเวลาของพรรคร่วมฝ่ายค้าน และรัฐบาลนั้นนะคะ
ทางฝ่ายค้านนายสุทินคลังแสงในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านก็อภิปรายว่าฝ่ายค้านจะใช้เวลาในการอภิปรายทั้งหมดห้าชั่วโมงค่ะ
และฝ่ายรัฐบาลใช้เวลาทั้งหมดสี่ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งก่อนการเริ่มการประชุมนะคะนายชวนหลีกภัยก็บอกว่าวันนี้ตนไม่รู้สึกลำบากใจในการทำหน้าที่แม้ข้างนอกรัฐสภาจะมีการชุมนุมของกลุ่มราษฎร
ผู้ชุมนุมมีสิทธิ์เรียกร้องค่ะแต่ต้องไม่ปฏิบัติหรือฝ่าฝืนกฎหมายไม่คุกคามการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภา
ส่วนที่มีการประเมินว่าวันนี้หากร่างแก้ไขของไอรอถูกตีตกไป จะเป็นการจุดชนวนทางการเมืองให้ร้อนแรงกว่าเดิมหรือไม่นั้น
ซึ่งนายชวนก็บอกว่าไม่ทราบค่ะเป็นหน้าที่ของรัฐสภาแต่ส่วนตัวเชื่อว่าการประชุมของรัฐสภาจะไม่เกิดปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ
ว่าผู้เรียกร้องเองก็ เรียกร้องอยู่เหมือนกันว่าอย่าให้รัฐบาลไปคุกคามอะไรเขา
ทางด้านนายชินวรบุญเกียรติสสพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองหัวหน้าพรรคนะคะ
ก็กล่าวว่าร่างของไอรอยังมีความน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีหลายประเด็นที่ซ้ำซ้อนค่ะ
โดยเฉพาะไม่มีบทบัญญัติห้ามแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสอง
ซึ่งต้องชี้แจงว่ามีเจตนาในการแก้ไขอย่างไรค่ะ
ซึ่งหากรับหลักการมาแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขให้ขัดกับขั้นตอนการรับหลักการได้
ซึ่งผู้เสนอร่างต้องตอบให้ได้ถึงหลักการนี้
รวมถึงร่างของไอลอก็มีบางส่วนเข้าเงื่อนไขในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บ แปด
ที่อาจจะเป็นความซ้ำซ้อนกันเรื่องของการทำประชามติ
ค่ะ รอนั้น ไม่ได้มีหมวดบัญญัติที่ ห้ามไม่ให้ไปดำเนินการเกี่ยวกับหมวดหนึ่งหมวดสอง
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องฟังคำชี้แจงให้ชัดเจนว่า เจตนาเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร
ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
หรือรูปแบบของรัฐหรือไม่นะครับ
มาดูท่าทีของพักเพื่อไทยกันบ้างนะคะ

ประธานวิปฝ่ายค้านก็ได้เปิดเผยถึงมติของพรรคเพื่อไทย
ว่าไม่ยืนไม่ยืนตามมติของพักร่วมฝ่ายค้าน

ที่จะรับร่างแก้ไขร่างทั้งหมดเจ็ดฉบับค่ะ
แต่เนื่องจากว่ามีสอสอของพักเพื่อไทยบางส่วน
มีความกังวลเกรงว่าประวัติศาสตร์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะซ้ำรอยค่ะ
กรณีที่พักเคยถูกยื่นสารรัฐธรรมนูล
กรณีแก้ไขร่างรัฐธรรมนูล
เข้าข่ายการล้มล้างการปกครองซึ่งครั้งนั้นนะคะ
ก็เคยถูกยื่นถอดถอนเอาผิดมาแล้วแต่ครั้งนี้ก็ย้ำว่า
ไม่ได้ปฏิเสธร่างของไอรอแต่ขอดู ทางเทคนิคก่อน
แล้วก็จะมีการประชุมหารือสรุปท่าทีกันอีกครั้งในเช้าวันพรุ่งนี้
ในเวลาสิบนาฬิกานะคะเพื่อวางแนวทางการลงมติ
และบอกว่าพรรคเพื่อไทยก็ทำใจแล้วนะคะว่าการอ่า
กำหนดการตัดสินใจในครั้งนี้อาจเสียมวลชนไป
เพราะว่าหากเพราะ สุดท้ายแล้วมีการโหวตสวนทางกับมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะ
มาประชุม พรรคเพื่อไทยเนี่ยสสเพื่อไทยเขากังวลอยู่จุดหนึ่ง
เขาเคยมีประสบการณ์เมื่อปีห้าหก ว่าศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้ว่า
การแก้ ถ้าตีความว่าแก้ทั้งฉบับ เนี่ย เขาก็โดน เล่นงาน
เคยถูกยื่นถอดถอนแล้วก็เอาผิด เนื่องจากตีความว่าไปยื่นทั้งฉบับไปล้มล้าง
การปกครองประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้สสเขาก็เลย อ่า
คิดรอบด้านแล้วก็ขอฟังการอภิปรายก่อน พอมาประชุม ค่ะมาดูสาระสำคัญของร่างแก้ไข
รัฐธรรมนูลทั้งเจ็ดฉบับที่จะมีการพิจารณาในการประชุมร่วมรัฐสภา
ในครั้งนี้นะคะซึ่งในส่วนของร่างของพักร่วมรัฐบาลนั้นนะคะ
ก็ มีการสรุปไว้นะคะว่าจะให้มีการแก้ไขในมาตราสองร้อยห้าสิบหกค่ะ
ในการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสองร้อยคนค่ะมาจากการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคน
แต่งตั้งห้าสิบคนค่ะซึ่งก็จะใช้เวลาแก้ไขภายในสองร้อยสี่สิบวันค่ะ
ขณะที่ร่างของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะก็ให้แก้ไขในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เช่นกันค่ะ
ให้ตั้งสสรสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้งนะคะแล้วก็ให้แก้ไขให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีร่างเพิ่มเติมของพักเพื่อไทยอีกสี่ร่างนะคะ
ที่เสนอให้มีการแก้ไขรายมาตราค่ะ มาดูสาระสำคัญของร่าง อ่า
แก้ไขฉบับของไอลอบ้างนะคะที่เป็นประเด็นปัญหาถกเถียงกันในตอนนี้นะคะ
เอ่อก็จะมีสาระสำคัญที่เอ่อ
เสนอให้มีการปิดทางนายกรัฐมนตรีคนนอกยกเลิกในมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง
ซึ่งยังเปิดทางให้สภาเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนนอกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอ่า
ได้ภายในช่วงห้าปีที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูลปีสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
แล้วก็มีการบอกด้วยนะคะว่าให้บอกลายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ยกเลิกมาตรา หกสิบห้า และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบห้า ที่คสช.แต่งตั้งคนของตัวเองขึ้นมาเขียนแผนแม่บทในยุทธศาสตร์ชาติด้วยค่ะ
แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสและก็ยกเลิกระบบบัญชีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งหมดค่ะแล้วก็มีการปรับกระบวนการสรรหาองค์กรอิสระจากคนจากที่ให้คนในองค์กรอิสระหมุนเวียนเก้าอี้เลือกกันเองนะคะก็เปลี่ยนมาเป็นกระบวนการสรรหาให้เหมาะสมกับภารกิจของแต่ละองค์กรค่ะ
ส่วนบรรยากาศภายนอกรัฐสภานั้นนะคะ บริเวณท่าเรือเกียรติกายตั้งแต่เช้าก็มีสมาชิกรัฐสภาหลายคนค่ะเลือกวิธีเดินทางด้วยเรือด่วนเจ้าพระยามาประชุมนะคะอย่างเช่นสสของพรรคเพื่อไทยกลุ่มนี้ค่ะที่นัดแนะกันที่ท่าน้ำวัดสร้อยทองค่ะซึ่งอยู่ห่างจากท่าเรือเกียรติกาย สองท่าน้ำนนท์เท่านั้นนะคะก่อนที่จะนั่งเรือด่วนเจ้าพระยามาลงท่าน้ำเกียรติกาย
ทางนายมาโนชโลหะวณิชสสชัยภูมิก็บอกว่าที่เลือกมาทางนี้นะคะเพราะว่า เส้นทางรอบรัฐสภาปิดทุกเส้นทางค่ะแล้วก็ไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าจึงใช้วิธีการสัญจรเส้นทางนี้ค่ะ
ขณะที่มาตรการในการรักษาความปลอดภัยโดยรอบก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ก็มีประชาชนใช้เรือด่วนเจ้าพญาในการสัญจรตามปกติค่ะ
ซึ่งจากการสังเกตของภูมิทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็พบว่ามีเรือตรวจการของกรมเจ้าท่าสองลำ
เรือของตำรวจน้ำนะคะสลับสับเปลี่ยนกัน
ลาดตระเวนดูความเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณท่าน้ำเขียวไข่กา
และท่าน้ำบางโพค่ะซึ่งเป็นสองท่าน้ำที่อยู่ใกล้กับท่าน้ำเกียรติกายมากที่สุดค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีเรือของกองทัพเรือมาเทียบท่าจอดลอยลำที่ท่าน้ำเกียรติกายประมาณสิบนาทีนะคะ
ก่อนที่จะ บอกกลับบอกไปขณะเดียวกันก็ยังมีเรือของหน่วยกู้ชีพคณะแพทย์
ศาสตร์วชิระพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราชาธิราชมาจอดสแตนบายที่ท่าน้ำแห่งนี้เช่นกันค่ะ
แล้วก็ยังส่วนสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้นะคะ
อย่างที่มีการคาดการณ์ไว้นะคะว่าวันนี้พบว่ามีระดับน้ำในแม่น้ำสูงกว่าปกติมากค่ะ
เพราะระดับน้ำทะเลหนุนสูงโดยกรมเจ้าท่าได้นำแผ่นป้ายประกาศเตือนให้เรือด่วนเจ้าพระยาลดความเร็วลง
แล้วก็ให้ทางผู้โดยสารเผื่อเวลาในการเดินทางทางเรือเพราะว่าอาจจะมีความล่าช้าค่ะ
ค่ะการประชุมร่วมรัฐสภาก็ผ่านมาประมาณ สองกว่าชั่วโมงแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าวันนี้นะคะร่างของไอรอจะถูกเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในช่วงบ่ายค่ะ
แล้วก็วันนี้การประชุมคาดว่าจะเสร็จสิ้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วก็จะปิดประชุมค่ะ
แล้วก็จะมีการนัดหมายให้มาเริ่มประชุมใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศโดยรวมที่เกิดขึ้นภายในอาคารรัฐสภาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ